คุณผู้ชมครับมีผู้ช่วยพยาบาลสาวคนหนึ่ง
เธอร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าถูกอดีตสามีซึ่งทำงานที่สำนักงานเขตในกรุงเทพนี่แหละ ค่ะ
บุกมาทำร้ายร่างกายต่อหน้าลูกสาวของเธอ
แถมยังขู่ด้วยนะครับบอกว่าเจอที่ไหนเนี่ยจะฆ่าให้ตาย
บอกว่าคนที่ก่อเหตุทำร้ายเธอเนี่ยชื่อต้นนะครับ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นอดีตสามีนะ
ปัดกล้องโทรศัพท์มือถือของเธอที่เป็นอดีตภรรยา
แทรกเข้ามานะครับ เพราะตอนเกิดเหตุเนี่ย
บอกลูกสาวก็อยู่ด้วยเป็นลูกสาวของทั้งคู่นะฮะ
ตอนนี้เลิกกันแล้วนะครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เพิ่มเติมนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเพิ่มสินสิบ
ในกรุงเทพนะครับ จะเห็นว่า
ตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยต้นนี่ขี่จักรยานยนต์
สีน้ำเงินเข้ามา มีลูกสาวที่เป็นเด็กหญิง
อายุแปดขวบในชุดนักเรียนเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
นี่แล้วถีบจักรยานยนต์คันนี้ก่อนเลยนี่นะฮะ
จักรยานยนต์คันสีแดงของอดีตภรรยานะครับ
อยู่ที่หน้าร้านค้าตรงนี้นะฮะล้มลงเลยนะครับ
จากนั้นต้นก็วนรถกลับมาแล้วก็พยายามจะชนซ้ำอีกรอบนึง
อดีตภรรยาที่ใส่ชุดพยาบาลสีฟ้าฮะ
ได้ยินเสียงนี่เขาก็ออกมานะครับ
เปิดประตูร้านออกมาดูต้นก็พุ่งเข้าไปแล้วไปชก
ต่อยเขาหลายครั้งแล้วฮะที่ใบหน้า

ตอนแรกเนี่ยก็คือเธอถ่ายคลิปแล้วก็ถูกปัดไปนะฮะกล้อง
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
ถ่ายจากในร้านเสริมสวยนะครับ
นี่ฮะ จะเห็นว่ามีเด็กหญิงวัยแปดขวบอยู่ด้วยนะครับ
อีกคนนึงก็เป็นผู้หญิงนะฮะ
เป็นสาวหล่อเป็นแฟนของอดีตภรรยา
ของต้นเขา ที่พยายามเข้ามาช่วยแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง สิบห้านาฬิกาวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ
เราก็เลยไปคุยนะฮะกับทาง คุณขวัญนะครับ
เป็นหญิงสาวที่ถูกทำร้ายในคลิป นะครับเพราะว่า

นี่เธอเอาเรื่องไปร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยนะครับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ทั้งคลิปทั้งภาพถ่ายทั้งหลักฐานต่าง
แล้วก็ร่องรอยบาดแผลในตัวเธอด้วยนะครับ
คุณเอกพบก็พาไปแจ้งความที่สอนอสายใหม่นะฮะเพื่อให้ดำเนินคดีกับในต้น
อดีตสามีที่มาทำร้ายร่างกาย
ขวัญเนี่ยบอกว่าเธอกับต้นเคยคบหาอยู่กินกันได้เจ็ดแปดปี
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน เพิ่งเลิกกันไปได้สองปี
ที่เลิกเนี่ยขวัญอ้างว่าต้นอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหง่าย
จนทนอยู่ด้วยไม่ไหวเธอต้องย้ายไปอยู่หอพักของโรงพยาบาล
เธอเป็นผู้ช่วยพยาบาล ลูกสาวเนี่ยต้นเอาไปเลี้ยง
แล้วในช่วงที่เลิกกันไปเนี่ยนะฮะเธอบอกต้นก็ไปมีเมียใหม่นะ
ส่วนเธอก็คบกับแฟนคนใหม่นะครับที่เป็นสาวหล่อ
แต่ต้นเนี่ยมักจะมาขู่เสมอบอกถ้าเจอที่ไหนจะฆ่า
ทำให้เธอต้องใช้ชีวิตแบบหลบซ่อนนะพยายามหลีกเลี่ยงไม่อยากเผชิญหน้า
เป็นอย่างนี้มาสองปีวันเกิดเหตุตามคลิป
นะครับที่เห็นต้นขี่จักรยานยนต์ผ่านมาที่ซอยที่เธออยู่เนี่ย
ตอนนั้นเธอไปหาแฟนที่เปิดร้านตัดผมในซอยตรงนั้น
เห็นจักรยานยนต์เธอจอดอยู่ไง
นี่ถีบปึ้งเข้าไปเลย
ถามว่าเอ้าทำไมไปลงกับจักรยานยนต์ เออ ค่ะ
โมโหเรื่องอะไรค้างคากันอยู่ก็เห็นบอกมีเมียใหม่อะไรแล้ว
ขวัญบอกว่าตอนที่เลิกกันเนี่ย
ต้นเขาพยายามขอรถคันนี้ฮะจักรยานยนต์คันนี้

เพราะว่าเป็นรถที่หามาด้วยกันผ่อนมาด้วยกันซื้อมาด้วยกัน
พอเลิกกันเธอบอกเธอต้องขอไว้
ไม่ยอมให้ต้นต้นก็เลยยังโมโหอยู่
แล้วหนูก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายคลิปว่าเขาทำรถหนูแล้วหนูถามว่าทำทำไม
เขาก็เดินปี่เข้ามาแล้วก็คือ
ชกหรือตีนี่แหละค่ะเข้าที่หน้าหนู
แล้วแฟนหนูก็เข้ามาห้ามแล้วก็เขาก็บีบคอหนูข้างนี้แล้วลูกก็เข้ามาห้าม

เหมือนลูกทำแบบนี้เหมือนลูกภาวะว่าจะขึ้นรถหรือจะทำอะไรดี
หนูก็คือไม่ไหวเลยสงสารลูกมาก
เคยไปไปทำร้ายยันที่ทำงานเก่าก็เคย
ขู่ฆ่าประจำโดยเฉพาะโทรไปขู่กับพ่อแม่หนูว่าเจอหนูเมื่อไหร่ฆ่าหนูแน่นอน
พ่อแม่หนูต้องมารับรู้เรื่องแบบนี้ประจำ
นอกจากเรื่องความปลอดภัยของตัวเธอแล้วนะครับ
ร่องรอยบาดแผลต่างเนี่ยเธอบอกตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาวมาก

เธอก็เลยไปยื่น ยื่นเรื่องต่อสารเยาวชนนะฮะเพื่อขอสิทธิ์ในการคุ้มครองดูแลลูกสาว

แต่ตอนนี้เธอบอกเธอกังวลแล้วเพราะต้นเนี่ยอารมณ์รุนแรงมาก แล้วก็ไม่สบายใจด้วยนะ
จากต้นจะมาทำร้ายเธอให้ลูกเห็นต้นให้ลูกสาวพกมีดไปโรงเรียน
อ่าบอก เดี๋ยวถูกเพื่อนรังแก่ให้พกมีดไปไว้ป้องกันตัว
เธอก็เลยมองว่าอย่างนี้ต้นดูแลลูกไม่ได้ ค่ะ
ซึ่งคุณขวัญบอกว่าตอนนี้สารเยาวชนมีคำสั่งให้เธอในฐานะที่เป็นแม่นะครับ
สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรนะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ส่วนต้นอดีตสามีของเธอทำงานเป็นนักพัฒนาชุมชนอยู่สำนักงานเขตหลักสี่ในกรุงเทพ
เธอก็เอาเรื่องไปแจ้งต้นสังกัดแล้ว แต่ต้นสังกัดเขาแจ้งกลับมาว่าต้นเนี่ย ไม่ได้เป็น
ข้าราชการไม่ได้เป็นพนักงานของทางเขตเขาเป็นแค่พนักงานชั่วคราว

นี่ต้นนะ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับแฟนของคุณขวัญนะฮะ บอกว่าต้นมักหาเรื่องเป็นประจำนะครับเวลาเจอหน้าก็ชี้หน้าด่า
เมษายนที่ผ่านมามาถีบจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้าน แต่ตอนนั้นไม่ได้ทำร้ายใครคราวนี้เนี่ยหนักข้อคือบุกเข้ามาทำร้ายด้วย ทุกคนกลัวไปหมด
เพราะว่ายังไงเนี่ยต้นต้องผ่านหน้าร้านตรงนี้ทุกวัน ค่ะ

อืม อ่ามีรูปสร้อยพระที่ขาดในวันเกิดเรื่องที่ไปทำร้ายคุณขวัญเขาอะ ค่ะ
บอกสร้อยขาดเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
แล้วก็มีบอกเอาเชิญส่องเผือกได้ตามสบาย
จะเอาไปบอกพ่อบอกแม่ก็แล้วแต่ตามใจแล้วกัน

ของเขาต่างนานาด้วยแล้วก็โพสต์บอกคืนนี้นอนก่อนนะ
พรุ่งนี้จะออกตามล่าเขาอีก บอกไม่จบ ไม่จบแน่นอนแจ้งตำรวจเหรอ
เดี๋ยวจัดให้ กลัวเหลือเกิน อ่า แล้วลูกเป็นตัวประกันอีกแล้ว อืม ค่ะ
ล่าสุดนะฮะหลังจากที่ทางฝั่งอดีตภรรยาเขาไปแจ้งความเนี่ย
ต้นไปพบตำรวจสอนอสายไหมแล้วนะครับ นี่ฮะ
เขาก็อ้างว่าสาเหตุมาจากเรื่องส่วนตัวทะเลาะกันมานานแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกฝ่ายหญิงอยากเอาลูกไปเลี้ยง
แต่ตัวต้นเนี่ยเขาบอกว่าเขามองว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่มีเวลา
จะมีเวลาดูลูกได้ยังไงเขามีเวลามากกว่า
เพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการดูแลลูกควรเป็นของเขา
เหตุการณ์เมื่อวานที่ไปถีบจักรยานยนต์เขาแล้วไปทำร้ายเขา
ต้นยอมรับว่าก่อเหตุจริงนะครับ
เนื่องจากโมโหที่ถูกด่าทอก่อน
หลังจากที่ไปขอทวงรถคืน
ส่วนเรื่องขู่ฆ่าเคยพูดแต่มันนานมาแล้ว

ฝ่ายหญิงก็ยังอยู่นี่ก็ยังไม่ได้ตายเนี่ย
ทะเลาวิวาสครับมันเป็นทะเลาวิวาสบันดาลโทษะอยู่แล้ว
ใช่เขาก็ด่าผมเหมือนกันเขาด่าผมเหมือนกัน
แล้วผมก็ทวงรถอย่างนี้เขาก็พูดจาไม่ดี

ใช่ก็หลายเรื่องครับเรื่องลูกก็เลย ประเด็นหลักนะ
ลูกลูกคือยังไงคะพี่เขาอยากจะได้ลูกหรือว่ายังไง

แต่เรื่องลูกคุณขวัญบอกตอนนี้สารให้สิทธิ์

คือแม่แต่ต้นบอกก็ผมเคยขู่ฆ่า

ข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะครับ
คดีอยู่ในระหว่างการรอส่งฟ้องศาลนะครับทุกผู้ชมครับ